จะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนโยบายของพักทางภาคเหนือนะครับ
ใช้สถานที่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวด้านการเมืองวันนี้แกนนำพักการเมืองต่างประสานเสียงนะครับ
โดยบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกในช่วงเวลานี้
ขณะที่กรกตมีมติให้ตั้งคณะกรรมการไต่สวนคำร้องยุบพักไทยรักษาชาติแล้วนะครับ
แล้วก็มีมติให้แจ้งบัญชีนายรัฐมนตรีของ สี่สิบห้า พรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งให้รัฐสภาพิจารณา
โดยไม่มีพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรียืนยันข่าวปลอมข่าวปล่อยลือปฏิวัติและปลดผู้นำเหล่าทัพ
ไม่เข้าใจว่าผู้ที่ปล่อยข่าวทำไปเพื่ออะไร
เพราะโดยปกติตัวเองไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งยกย้ายผู้นำเหล่าทัพอยู่แล้ว
ประเด็นเวลานี้ผมก็ไม่ทราบว่าทำมาเพื่ออะไรเหมือนกัน นะในส่วนของเรื่องเหล่าทัพเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้เลย นะถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ผมต้องเป็นคนแจ้งอยู่แล้วล่ะแต่ผมทำได้ไหมเล่า ผมต้องทำตามขั้นตอนถ้าจะย้ายใคร แต่งตั้งหรือปลดใครต้องทำยังไง ผมไม่สามารถจะไปใช้สี่สี่ไปตั้งได้เรื่อยไปไปทุกตำแหน่งหรอกเข้าใจไหม นะสี่สี่ผมใช้เฉพาะคนที่มีปัญหาเท่านั้นเองนะ และผมไม่เคยมีปัญหากับใครทั้งสิ้น
ผมดีเขาตลอดแหละพี่น้องกันมา ตั้งนานแล้วนะ
ขณะที่บรรดาแกนนำพรรคการเมืองประสานเสียงไม่มีปัจจัยที่จะทำให้บ้านเมืองถอย
ลับไปสู่การปฏิวัติรัฐประหาร

ขอเดินหน้าสู่การเลือกตั้งตามกระบวนการ

เราไม่เสียสมาธิกับความสับสนต่างๆที่เกิดขึ้น
เราคิดว่าหน้าที่สำคัญเราก็คือเดินหน้าต่อไป
ในการนำเสนอสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเรา

และก็ยังเชื่อมั่นว่าคนของประเทศนี้
ต้องการเห็นการเลือกตั้ง ตามกำหนด
ทราบจากนักข่าวด้วยกันว่าตอนวันนี้มีลือเรื่องนี้เยอะ
ก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ

เราก็ก้มหน้าก้มตาทำงาน
อย่างที่ทำอย่างที่วางแผนก้มหน้าก้มตาทำงาน

นำเสนอสิ่งที่อยากจะทำให้กับ ส่วนรวมอะไรอย่างนี้
ค่ะก็ต้องก็เหมือนเดิม
ผมผมมองว่าก็น่าที่จะเป็นสถานการณ์ปกติ

พวกเราต้องช่วยกันประคองสถานการณ์
เราเราต้องพยายามประคองสถานการณ์
ให้ให้ทุกคนมีความสบายใจกับการเลือกตั้ง
ให้ต่างประเทศมองเมืองไทยด้วยความรู้สึกดี
ว่าบ้านเรากำลังมีการเลือกตั้งนะแล้วก็ประชาชนตื่นตัว
เพื่อให้เกิดการยอมรับผลการเลือกตั้ง
ด้านที่ประชุมกกตมีมติให้แจ้งบัญชีนายกรัฐมนตรี
ของ สี่สิบห้า พรรคการเมือง หกสิบเก้า รายชื่อต่อรัฐสภาพิจารณา
โดยไม่รวมถึงพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา

เหตุผลพระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ทรงอยู่เหนือการเมือง
และนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าที่ประชุมมีมติให้ตั้ง
คณะกรรมการไต่สวนคำร้องยุบพรรคไทยรักษาชาติ
และนี่ก็ยังไม่ทันไรทีมงานผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย
และพลังประชารัฐเขตแปดกรุงเทพมหานครก็เปิดฉากตะลุมบอลกันซะแล้ว
หลังจากที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้สมัครของทั้งสองพัก
เสร็จภารกิจร่วมงานศพที่วัดพระไก่ศรีน้อยย่านรามคำแหง
แต่เกิดกระทบกระทั่งกันจนถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
สุดท้ายจบลงที่เข้าแจ้งความที่สอนอหัวหมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน